เพราะว่ากลัวว่าเขาทักอะไรไม่ดีมาแล้ว

ดูตลอดแม่นตลอด
แบบแล้วโอ้โหขนลุกตลอด ขนลุกตลอด

อีกหนึ่งขั้นของการเป็นสายมูแบบอัพเลเวล
พี่หญิงทิติการนักร้องลูกทุ่งสาวคนสวยของเรา
บอกเลยว่าชีวิตปังสุดยอด

เชื่อขนาดที่ว่าขอไปร่ำเรียน

เพราะเขาจะจับตามองเราตลอด
คุณผู้ชมขนลุกขนพองเลย
บอกเลยว่าดิฉันเป็นลูกค้ารายแรก

แล้วคือพี่หญิงไม่เปิดรับดูดวงให้ใคร

คุณผู้ชมคือศรัทธามาเต็มของจริง

สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวลูกเอื้อนหวาน

ขอเข้าวงการเป็นลูกทุ่งสาวสายพยากรแบบเต็มตัวเลยนะ
ถึงขนาดที่ว่าไปตั้งใจร่ำเรียนวิชาโหรศาสตร์
การเปิดไพ่จากอาจารย์พรมยานรัตนยาน
ท่านเป็นอาจารย์ด้านพยากรชื่อดัง

ใช้เวลาเข็ดค้นมาเจ็ดปีคุณผู้ชม

พี่ก็เริ่มจากการชื่นชอบแล้วก็ศรัทธา

อยากจะรู้ดวงชะตาตัวเองเพื่อเสริมความมั่นใจนั่นเองค่ะ

เรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัว

อันนี้พี่หญิงเขาออกตัวก่อนนะคุณผู้ชม
ถ่อมตัวว่าพี่เป็นมือใหม่
แล้วก็ไม่สะดวกที่จะดูดวงให้ใคร

ล้วนมีวิบากรรมของตัวเองติดตัวมา

เพราะฉะนั้นพี่หญิงไม่อยากจะไปคว้ากรรมของใครมารั้งดวงตัวเอง
ยังรักในเรื่องของการร้องเพลงอยู่คุณผู้ชม

เดี๋ยวไปฟังพี่หญิงทิติการเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
คนเราทุกคนนะเกิดมามันมีวิบากรรมเป็นของตัวเอง
กลัวว่ามันจะมาดึงมาเหนียว
ในสิ่งที่เราทำอยู่ก็คือการเป็นนักร้อง

ซึ่งก็มีครูบาอาจารย์ของพี่หญิงเนี่ย
หลายๆท่านก็บอกว่าอย่าเพิ่งให้มันถึงเวลานั้นก่อน
เป็นยังไงอย่าเพิ่งให้มันถึงเวลานั้นก่อน

หมายถึงว่าของพี่หญิงในการที่จะไปเปิดดูดวงให้คนอื่นเนี่ย
เขายังอาจารย์พักเบรกไว้ก่อน

พี่หญิงยอมใจอ่อนดูดวงให้เชอรี่เป็นคนแรก
เป็นกรณีพิเศษจริง

ส่วนทำนายว่าอะไรบ้างนั้นขอเก็บเอาไว้เป็นความลับ

นึกว่าจะบอกว่าแต่บอกเลยว่าพี่หญิงรับกรรมไปเต็ม ไม่ใช่ไม่ใช่อะเล่าเลยละกันเชอรี่เล่าให้ฟังว่าจะมีหนุ่มเข้า
มาช่วงเดือนเมษา ว้าย อันนี้พี่หญิงดูพี่หญิงดู เอออันนี้เราแบบว่า เดี๋ยวรอดูว่าใน
ช่วงเดือนนี้เชอรี่จะเป็นยังไงแต่ปกติพี่หญิงเขาไม่ได้ดูดวงให้ใครแบบทั่วไปนะ เดือนเมษาแล้วนะเดือนเมษาแล้วนะแอบกระซิบนิดนึง
ยังไม่สิ้นไงยังไม่สิ้นเมษา แอบกระซิบนิดนึงเข้ามาแล้วตามพี่หญิงบอกเลย ฮะ ฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่า อุ๊ยอุ๊ย ไปอยากไปดูดวงแล้วเผื่อดวง เผื่อเผื่อดวงดาว ไปต่อไม่เป็นเลย ไปต่อไป ต่อ
แล้วข่าวมีแฟนรวย อันนั้นเพอเจอไปคุณผู้ชมมาอ่านข่าว